คือปกติคุณกันก็จะช่วยผู้หญิงจากการถูกแฟนนุ่มทำร้าย

แต่เคสนี้หลายคนสงสัยว่าอุ้ยนี่ต้องพาพบบิ๊กโจ๊กเลยเหรอ
คือเขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่าแฟนเธอเป็นลูกทหาร
แล้วก็นี่ดูสภาพค่ะสะบักสบอมนี่คือหัวแตกนะบนหัวตาก็ปูดบวม
เธอบอกเธอโดนซ้อมหนักมากเลยทั้งหมัดทั้งไม้ท่อนเหล็กเอยสากกระเบือก็โดนมาแล้ว
พีคไปกว่านั้นโดนบังคับให้เสพยา แล้วก็โดนบังคับให้ส่งยาด้วย
โอ้โหคุณกันเลยบอกว่าอะไปงั้นไปสโมสรตำรวจเลยนะคะ
ผู้หญิงคนนี้อายุยี่สิบหกปีค่ะเธอบอกว่าแฟนหนุ่มเธอที่ว่าเป็นลูกทหารเนี่ย
คบมาได้สามเดือนเอง โดนกักขังโดนทำร้ายร่างกาย
โดนท่อนเหล็กกับสากกระเบือฟาดที่ตัวฟาดที่หัว
ทั้งกระทืบทั้งชกทั้งต่อยจนกระทั่งกระดูกโหนกแก้มแตกซี่โครงก็ร้าว
พาไปหา บิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.

เรื่องราวเธอบอกว่าเธอคบหาดูใจกับแฟนหนุ่มคนนี้ได้พักหนึ่ง
เดือนเนาะก็ย้ายเข้าไปอยู่ในแฟลต์ทหารของพ่อของแฟน
ช่วงแรกแฟนก็เป็นคนดีอะช่วงแรกเป็นคนดีเลยล่ะ

ระยะหลังแฟนบังคับเธอเสพยา
บังคับให้มีอะไรด้วยจนเธอทนไม่ไหว
แล้วก็ขี้หึงมากทำร้ายร่างกายเธอทุกครั้งที่ไม่พอใจ
ถามว่าพ่อแม่ฝ่ายชายรับรู้ไหม

เธอเล่าบอกว่าพ่อแม่ฝ่ายชายก็รับรู้แต่ไม่มีใครช่วย
แถมแฟนนุ่มยังบอกด้วยว่าเขาเป็นพ่อค้ายาเสพติด

บอกว่าถ้าเธอปฏิเสธเธอก็จะถูกทำร้าย

ที่ผ่านมาโดนทำร้ายร่างกายสารพัดทั้งสากทั้งไม้ท่อนเหล็ก
ฟาดเอาฟาดเอาตามตัวตามหัวทั้งทุบทั้งตีทั้งกระทืบ
ร่างกายเธอเนี่ยแทบไม่เหลือสีเนื้อแล้วมั้งมีแต่สีเขียวสีม่วงเต็มไปหมด
หัวนี่ก็แตกไปห้าจุดนะคะ ครั้งล่าสุดที่โดนเนี่ยสองวันก่อน
นี่นี่ตอนที่อยู่ที่ป้อมยามกู้ภัยมาประถมพยาบาล
บอกสภาพเนี่ยคือแผลเต็มตัวเลือดไหลเต็มหน้า
หน้าช้ำแขนบวมมือบวมหน้าบวม
ตำรวจสพสามพรานก็เลยเอาตัวเธอส่งโรงพยาบาล
บอกตอนนี้กลัวมากเพราะฝั่งนู้นข่มขู่ว่าจะฆ่ายกครัวเธอ
เหมือนเราก็ร้องขอความช่วยเหลือมาหลายรอบแล้ว
แล้วเพื่อนบ้านรอบๆนี่พอทราบเหตุการณ์ไหมครับ เขาไม่เข้ามายุ่งเลยค่ะ
เราโดนกระทำเรื่อยมาตั้งแต่คบกันเลย
ความปลอดภัยต่อจากนี้ กลัวค่ะ กลัว
เขาขู่ฆ่า เขาขู่ฆ่าทั้งครอบครัว คุณกันจอมพลังบอกว่าไม่ว่าพ่อจะเป็นทหารจะใหญ่
จะยังไงแค่ไหนรู้จักคนเยอะแค่ไหนเนี่ย

แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นในแฟลต์ทหารด้วย
เคสนี้น่าสงสารมากเพราะว่าผู้หญิงนี่เกือบตาย
นี่ถือว่าเป็นการบังคับกักขังทำร้ายแบบทารุณเลย
แล้วสิ่งที่มันตลกก็คือเรื่องเกิดในแฟลตของทหาร
น้องตะโกนร้องขอชีวิตขอให้คนช่วย
ไปกว่านั้นคือไม่มีใครเข้ามาช่วยเลย แฟลตของทหารนะครับเน้นอีกที
ผมยืนยันว่าเคสนี้ผมดูแล

แต่ผมเชื่อว่าท่านไม่ใหญ่กว่าห้องขังแน่นอน

ผมเชื่อว่าน้องมาถึงตรงนี้ได้รอดออกมาได้ได้รอดออกมาได้แล้ว

โจ๊กบอกว่าก็ได้รับเรื่องร้องเรียนเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็สั่งการให้ผู้อำกับสพสามพรานจังหวัดนครปฐมตรวจสอบด้วย
เพราะว่าบิ๊กโจ๊กบอกว่าการทำร้ายร่างกายผู้หญิงกักค้างนวงเหนียว
มันเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ค่ะ

ถ้าเจ้าตัวเขามีความประสงค์ที่จะให้ เรียกมาพูดคุย
เพื่อจะให้ สามารถยุติกันได้ในชั้นของตำรวจนะครับ
ก็เดี๋ยวเชิญมาพูดคุยนะแต่อย่างไรก็ตาม

แต่อย่างไรก็ตามความเสียหายอย่างเงี้ย

นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องรีบมาพูดคุยนะครับ

ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะ

ที่ว่าเป็นลูกทหารของผู้เสียหายเนี่ยค่ะ
มีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติดปีหกศูนย์นะคะ
คือเสพยาเสพติดสี่คดีพี่มิ้ว
ค้ายาเสพติดอีกสองคดีนะคะ

แล้วเป็นลูกทหารด้วยนะ นี่กี่คดีแล้วเนี่ยอืม

ก็ตามไปคุมตัวแฟนนุ่มคนนี้มาได้นะคะ
เบื้องต้นแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นทารุณโหดร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็มีการนำตัวไปตรวจปัสสาวะ

โอ้โห จะเหลืออะไร ใช่ไหมคะ คงไม่ต้อง สืบ
สิคะปัสสาวะเป็นสีม่วงนะคะ

เดี๋ยวจะต้องมีการขยายผลไปเรื่องของยาเสพติด
มีการผัวพันเกี่ยวกับการซื้อขายยาบ้า
ไปดูห้องพักที่แฟลตตึกเจ็ด

ยาบ้าซ่อนอยู่ในหมวกกันน็อกหนึ่งถุงรวมสองร้อยเมตร

แล้วก็ขยายผลไปสู่ผู้ค้ารายใหญ่ต่อไปด้วย

แล้วก็ทำความผิดซ้ำซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ